ช่วงปีใหม่แบบนี้ก็มีมุมน่ารักน่ารักเหมือนกันนะคะ
บิ๊กป้อมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ
ก็มีการเผยแพร่ภาพของหลานสาวที่มานวดเท้าให้เป็นมาดของคุณตา
น่ารักเลยทีเดียวไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ

แล้วก็อบอุ่นอีกแบบนึงนะคะ
เมื่อน้องของขวัญหลานสาวแท้ๆวัยสี่ขวบ
อาสาที่จะนวดเท้าให้กับคุณตาป้อม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมค่ะ
ก็มีตำแหน่งหลายตำแหน่งเลยนะคะ

เป็นทั้งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วก็ประธานคณะที่ปรึกษาคณะรักษาความสงบแห่งชาติด้วย
แต่นี่มาดท่านแบบสบายมากเลยนะ
ยืดเท้าเต็มที่ให้น้องของขวัญเล่นได้เต็มที่เลยนะคะ

เป็นภาพความประทับใจวันสบายในวันหยุดเทศกาลปีใหม่
ก่อนที่จะมีงานเลี้ยงฉลองขึ้นปีใหม่
ที่บ้านพักย่านมีนบุรีเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ของคุณแม่ของน้องของขวัญคุณจอยนัชพัฒน์
โพสต์วันที่หนึ่งมกราคมประมาณบ่ายสามกว่าๆนี่แหละ
ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นชื่นชมความน่ารัก
ระหว่างคุณตาแล้วก็คุณหลานในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่
นะคะ ก็ให้แคปชั่นบอกว่าขออาสานวดเท้าให้คุณตาครับ

แล้วดูพลเอกประวิทย์ยิ้มใหญ่เลย

ถึงกับต้องออกปากว่าโอ้สบายจังดีจังนะคะ ครับ